การไหว้ขอโชคขอลาบไอ้ไข่กันนะครับ

กลุ่มชาวบ้านพากันไปไหว้ขอโชคลาภ
จากรูปปั้นไอ้ไข่ที่วัดท่าใหม่อิ

หลังจากคณะกรรมการวัดนำรูปปั้นไอ้ไข่
กลับมาตั้งไว้ให้ชาวบ้านบูชา
โดยคณะกรรมการวัดตั้งชื่อให้ว่า

เพื่อไม่ให้ซ้ำกับไอ้ไข่ของวัดอื่นๆครับ
ก่อนหน้านี้คณะกรรมการวัดกลัวว่าจะมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ
ก็เลยเอารูปปั้นไอ้ไข่ที่มีลูกศิษย์นำมาถวาย

แต่เมื่อชาวบ้านพากันมาถามหา
จึงนำรูปปั้นไอ้ไข่ออกมาตั้งไว้ตามเดิมอีกครั้ง

หลังจากส่องหาตัวเลขบนรูปไอ้ไข่

แล้วจะเอาไปลุ้นโชคกันในงวดนี้แหละครับ

คุณผู้ชมที่วัดน้ำโค้งอำเภอเมือง
ชาวบ้านเนี่ยทยอยไปกราบไหว้ขอโชคขอลาบ
จากรูปหล่อไอ้ไข่ทำจากทองเหลืองความสูงสามฟุตค่ะมีชาวบ้านนำมาถวายวัดนะคะ
โดยนำมาจากวัดสะสี่มุม อำเภอสิชนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
เขามีการทำพิธีกรรมอย่างถูกต้องเพื่อให้ไอ้ไข่เนี่ยมีพลานุภาพแล้วก็แสดงปาฏิหาริย์
เหมือนกับฉบับทางภาคใต้นะคะเหมือนต้นตำรับพูดง่ายพิธีต่างถูกต้องค่ะ
อืม อะแล้วแต่ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วกันขอให้โชคดีนะครับ